คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนภัยกันกับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร
หรือว่าเลี้ยงหมูเดี๋ยวนี้เขามีมิจฉาชีพ
ไปหลอกว่ารับซื้อรับซื้อแพงกว่าที่อื่น
แต่ไปมาก็โกงตาชั่งจ่ายเงินไม่ครบตามน้ำหนักของกิโลที่ชั่งไปด้วยนะครับ
ไปดูหลักฐานนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขากำลังขับรถออกจากบ้านนนแดงตำบลตลาดใส่อำเภอชุมพวง

รถกระบะคันนี้ บรรทุกหมูที่ซื้อมาจากนายคำแพงสายสุดแต่จ่ายเงินไม่ครบนะครับ
นายคำแพงซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกแบบนี้

ขับกระบะเข้าไปสอบถามมีหมูขายไหมเนี่ยมารับซื้อหมูนะ
ให้ราคาดีกิโลกรัมละเจ็ดสิบสามบาทเขาก็
ให้ราคาดีกว่าพ่อค้าประจำ

เขามีหมูอยู่สิบตัวก็ขายไป

กลุ่มมิจฉาชีพก็นำหมูขึ้นตาชั่ง
อีกคนนึงทำทีเป็นชวนผู้เสียหายคุย
คุยนั่นคุยนี่เพื่อไม่ให้เห็นตาชั่ง

พอชั่งครบสิบตัวปุ๊บ
หนึ่งในมิจฉาชีพนำเงินไปจ่ายให้สามหมื่นบาท
ผู้เสียหายก็เอ๊ะทำไมได้เงินแค่สามหมื่นบาท
ทั้งที่หมูตัวหนึ่งมันหนักสักเจ็ดสิบกิโลถึงหนึ่งร้อยกิโลได้
จริงแล้วมันต้องได้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดหมื่นบาท
ก็ถามทำไมทำไมผมได้แค่สามหมื่นบาท
ทั้งที่หมูผมตัวใหญ่ผมต้องได้ประมาณเจ็ดหมื่น

เอ้านะฮะทีนี้ก็เลยรู้แล้วว่าโดนหลอก
ก็เลยแจ้งตำรวจติดตามตัวให้จับกลุ่มกลุ่มนี้ดำเนินคดี
แล้วก็ฝากเตือนนะครับไปยังเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทุกคน

แต่สุดท้ายเขาโกงตาชั่งแล้วก็ให้เงินคุณไม่ครบ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งบางทีแบบของดีมันก็ไม่ได้มีเสมอไปนะ

มันน้อยค่ะที่เขาบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกอะนะคะ